มาดูความคืบหน้าคดีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัยสิบเก้าปี
ได้เปิดเผยว่าตอนที่มาเที่ยวเกาะเต่าสุราธานีของไทย
ถูกคนร้ายมอมยาแล้วก็ข่มขืนรวมทั้งลักทรัพย์ไปด้วย
แต่ว่าตำรวจไทยไม่รับแจ้งความเรื่องการถูกข่มขืนนะครับ
ตำรวจไทยตอนนี้ลงพื้นที่เพื่อเร่งคลี่คลายอย่างเต็มที่นะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร

ขณะที่ทางฝั่งของนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
ที่แม่ของนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ยืนยันว่าลูกสาวถูกกระทำจริงนะครับ
เดินทางมาไทยเพื่อที่จะมาตามความคืบหน้าของคดีด้วย
เราไปติดตามจากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
กลายเป็นปมเหตุที่ทำให้เกิดข้อสงสัยมากมายในสังคม
เมื่อเพจดังออกมาแฉหลักฐาน
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปีถูกข่มขืน บนหาดทรายรีเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ห่างไปไม่ไกลจากที่เคยเกิดเหตุนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ถูกฆ่าข่มขืนและเสียชีวิตเมื่อสองปีที่แล้ว
สิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือการที่เธออ้างว่า
ตำรวจไทยไม่รับแจ้งความและปล่อยปะละเลย
ทำให้เดือดร้อนถึงผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน ล่าสุดชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาประชุมร่วมกันหลังปรูพรมลงพื้นที่ตลอดทั้งวัน
โดยมีแม่ทัพอย่างพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ได้ลงพื้นที่สถานีตำรวจภูทรเกาะเต่า
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วย
พร้อมเปิดเผยว่าได้เรียกพยานแวดล้อมกว่า ยี่สิบ ปาก
ทั้งเจ้าของโรงแรมที่พักเจ้าของร้านอาหาร
พนักงานรักษาความปลอดภัยหมอนวดแผนโบราณ
ซึ่งต่างเป็นพยานตามเส้นทางที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างมาสอบปากคำ
ซึ่งทั้งหมดได้ให้การไปในทิศทางตรงกันว่า
ไม่มีเหตุข่มขืนหรืออาณาจารย์เกิดขึ้นในท้องที่
โดยเบื้องต้นขณะนี้ได้ประสานไปยังตำรวจท่องเที่ยว
เพื่อให้ช่วยเหลือในการประสานงาน
ให้ผู้เสียหายเดินทางเข้าสอบปากคำ
และมอบหลักฐานให้กับตำรวจเพื่อความชัดเจนในการทำงานแล้ว
ซึ่งเราจะพยายามติดตามหาร่องรอยตามเส้นทางการเดินทางของท่องเที่ยวรายนี้
ว่าไปไหนกับใครยังไงมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ได้ร่วมมือกับทางนายกเทศมนตรี

เพื่อขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนชาวเกาะเต่านักท่องเที่ยวการประกอบการ

นะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่บริเวณหาดทรายรี

ตามข้อมูลที่ผู้เสียหายได้ให้ไว้กับสื่อต่างชาติ
โดยผู้เสียหายอ้างว่าเดินผ่านร้านเหล่านี้
ก่อนไปซื้อเครื่องดื่มนั่งดื่มกับเพื่อนชายที่ริมชายหาด
มารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองมานอนหมดสติไปแล้ว
และสถานที่บริเวณนี้นะคะก็คือสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษค่ะ
เธอได้อ้างว่าเธอนั้นหมดสติไปนะคะก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาและพบว่ามีชายแปลกหน้าค่ะ
ได้นั่งอยู่ข้างๆเธอนะคะก่อนที่จะยิ้มแล้วก็ได้เดินหนีไปค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นั้นนะคะได้ห่างจากบาร์ที่เธอเดินผ่านมาก่อนหน้านี้เพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้น
ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มีการตรวจสอบนะคะบริเวณนี้ค่ะก็พบว่ามีไฟส่องสว่างทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะคะ
นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นไฟส่องสว่างจากร้านค้าต่างๆค่ะ
นอกจากนี้ยังได้มีการสำรวจกล้องวงจรปิดนะคะก็พบว่ามีถึงห้าตัวด้วยกัน
แต่จากการตรวจสอบแล้วนะคะ กล้องวงจรปิดนั้นใช้การไม่ได้ค่ะ
หลังจากที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหายอ้างว่าจำได้ว่าเดินผ่านร้านแห่งหนึ่ง
ซึ่งตำรวจได้ตรวจสอบที่บริเวณดังกล่าวพบว่าด้านหน้าของร้านมีพนักงานรักษาความปลอดภัยนั่งอยู่ตลอดทั้งคืน
ซึ่งทางพนักงานรักษาความปลอดภัยเปิดเผยว่าไม่มีเหตุการณ์หรือสิ่งผิดปกติในช่วงวันและเวลาและเดือนดังกล่าว
โดยในวันพรุ่งนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจะเดินทางไปพูดคุยกับสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
เพื่อทำความเข้าใจพร้อมประสานงานในการนำผู้เสียหายมาสอบปากคำ
ซึ่งไม่ว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรก็คงต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจในการเร่งคลี่คลายคดีนี้โดยเร็ว
เนื่องจากปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเกาะเต่าเป็นสถานที่ยอดนิยมและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยจึงไม่มี
ใครอยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยอย่างไม่มีหนทางแก้ไข
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน